ช่วงนี้ไทยรัฐทันข่าวพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์
ผู้ชายถูกยิงอุกอาจอยู่ที่ข้างบ้านตัวเองนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบห้าปีเท่านั้นเองนะคะ
เขาไปนั่งเล่นอยู่ที่สาลานั่งเล่นข้างบ้าน
และหลังจากนั้นค่ะเขาถูกยิงเข้าที่ขมับเลยนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนี้เองนะคะ
พื้นที่ตำบลแก้วแสนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบบริเวณสารานั่งเล่น
ห่างจากบ้านพักสิบเมตรเท่านั้นเอง
พบศพผู้เสียชีวิตชื่อว่านายชินวัฒน์สิทธิดำรง
หรือว่าแมวอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
ถูกยิงด้วยปืนอาวุธลูกซองเข้าที่ท้ายถอย
เจาะเข้าที่กกหูซ้ายสองรูทะลุหูขวาหนึ่งรูค่ะ
สภาพศพนอนหงายเสียชีวิต
ในที่เกิดเหตุพบรองเท้าแตะสีดำหนึ่งคู่ด้วยนะคะ

ตำรวจบอกว่าทำไมจะต้องเก็บรองเท้าแตะสีดำนี้ไว้
เพราะว่าผู้ตายเองใส่รองเท้าอยู่
แล้วรองเท้าแตะสีดำนี้มันเป็นของใครนะคะ
นายเล็กมหาศุกร์อายุเจ็ดสิบห้าปี
ตาของผู้ตายเล่าว่าหลานทำงานรับจ้างทั่วไป
กรีดยางพารายังเป็นโสดค่ะไม่มีครอบครัว
ก่อนเกิดเหตุหลานกลับจากทำงานรับจ้าง
กำลังนั่งรับมีดกรีดยางอยู่ที่สาลาน

ส่วนตัวคุณตาเองดูทีวีอยู่ในบ้านค่ะ
เมื่อได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ก็เลยร้องตะโกนเรียกหลานชาย

ไปเจอว่าหลานถูกยิงเสียชีวิต
ขอข้อมูลนะคะว่าหลานเนี่ยเคยไปทะเลาะกับใครไหม
ตอบแบบนี้ค่ะบอกว่าหลานไม่เคยเห็นทะเลาะกับใคร

หลังเสร็จงานก็ไม่เห็นไปไหนกลับบ้าน

ก็เลยไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้ค่ะ
แล้วก็ผมเหยียเออแมวเออแมวเออแมว ก็ไม่มีเสียงการโตกับผมยินไปเลย

ตอนเกิดเหตุนั้นอยู่กันกี่คนนะครับใน
แล้วถึงเขาก็อยู่หลังนู้นนะ เขาก็อยู่หลังนู้นนะนะ ครับเมียอยู่แถวนอนใกล้ ถึงผมมีหนังเหล่มวยเหล่มัน
วันนี้ความคืบหน้าของคดีค่ะพันตำรวจโทยุทธนาบริพันธ์สารวัตรสืบสวน
สถานีตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
นำกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง
เพื่อหาวิถีกระสุนของคนร้ายค่ะ

น่าจะใช้ปืนลูกซองสั้นซุ่มยิงมาจากจุดนี้ล่ะค่ะ

มันเป็นแท้งน้ำปลาปลาของหมู่บ้าน
ห่างจากสาลาที่พบศพผู้เสียชีวิต ห้าถึงเจ็ด เมตรเท่านั้นเอง
อกจากนี้ยังพบกระสุนลูกปลายอีกสามหัวตกอยู่
และพบรอยรูกระสุนปืนที่กระเบื้องข้างสาลาอีกสี่รู
ส่วนปมสังหารยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัว
ส่วนประเด็นอื่นก็ยังไม่ได้ตัดทิ้ง
จะต้องสืบสวนหาหลักฐานเพิ่มเติม
เรียกพยานในจุดเกิดเหตุมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
พร้อมจะเร่งติดตามตัวมือปืนรายนี้มาดำเนินคดีค่ะ